สมุทรสงครามมีอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนดังประจำจังหวัดวัย แปดสิบ ปีนะคะ
ท่านน่ารักมากเลยพอดีเห็นย่าข้างทางมันขึ้นรก
ก็เลยไปตัดกะว่าจะตัดให้มันเออดูสวยงาม
ปรากฏด้วยอากาศที่ร้อนค่ะ เกิดฮีสโตรกหน้าทิ่มจมน้ำเสียชีวิตอะค่ะ
ชาวบ้านเสียใจกันมากนะคะ ตำรวจสภเมืองสมุทรสงครามพร้อมด้วยกู้ภัยนะคะ
นำศพของนายถมพ่วงศรีวัยแปดสิบปีนอนคว่ำหน้าอยู่ในคลองลำประโดง
ขึ้นมาให้ตำรวจชนะสูตรในซอยเอกชัยหกเขตเทศบาลเมืองสมุทรสงครามค่ะ
เบื้องต้นผู้ตายน่าจะเสียชีวิตมาไม่เกินสามชั่วโมงนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้ครอบครัวและเพื่อนบ้านในซอยเนี่ย
เสียใจกับเหตุการณ์นี้มากคุยกับภรรยาผู้ตายนะคะ
บอกว่าสามีเป็นคนขยันชอบเก็บขยะตัดย่าข้างทาง
ซอยเนี่ยสะอาดสะอ้านไปหมดเลยช่วงที่ยังไม่เกษียณเนี่ย
มักจะทำในช่วงวันหยุดแต่หลังเกษียณแล้วเนี่ย
ทำงานทุกวันเลยนะคะ สามีเองก็มีโรคประจำตัวอยู่หลายโรคเหมือนกันค่ะ
เบาหวานเอ่ยความดันโลหิตเอ่ยทางเดินปัสสาวะอักเสบเอ่ย
นี่ล่าสุดปอดเพิ่งจะติดเชื้อเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลสิริราช
เมื่อประมาณสิบสามวันจนอาการดีขึ้นนะคะแล้วก็กลับมาบ้านในวันที่สิบสองกรกฎาคม
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยออกมาตัดย่าตามปกติเห็นสามีหายไปประมาณหนึ่งชั่วโมง
ก็เลยออกตามหาไปเจอสามีเสียชีวิตคว่ำหน้าอยู่ในคลองซะแล้วอะค่ะ
ตั้งแต่ยังไม่เกษียณด้วยซ้ำนะคะก็ถ้าถ้าไม่ช่วงไม่เกษียณเนี่ย
ก็จะทำเสาร์อาทิตย์นะคะตั้งแต่เกษียณมาก็ทำแทบทุกวันเลย
นะจะเก็บขยะเก็บเศษไม้ใบหญ้าแม้กระทั่งอุจจาระของสุนัขเนี่ย
ก็จะเอามือสวมถุงก๊อบแก๊ปกรอบแล้วก็ใส่ถุงก๊อบแก๊ปอีกใบหนึ่ง
เพื่อนำไปทิ้งแล้วถามว่าทำไมต้องทำ
เขาบอกว่าถ้าเราไม่ทำเนี่ยใครเข้ามาเนี่ยเหยียบถูกก็จะเดินเลอะไปทั่วทั้งซอย
รถเข้ามาเหยียบถูกมันก็จะเป็นรอยไปทั้งซอยมันเก็บก็ต้องเก็บ
ประมาณกี่ปีแล้วที่ทำแบบนี้ครับ โอ้ยี่สิบกว่าปีสามสิบปีอะค่ะ
เบื้องต้นผู้ตายเป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนศรัทธาสมุทรนะคะ
ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดสมุทรสงครามเกษียณไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
ก็อย่างที่ภรรยาให้ข้อมูลเลยค่ะเป็นคนมีจิตสาธารณะ
คือชอบช่วยเหลือคนอื่นชอบเก็บขยะกำจัดวัชพืชในซอย
ซอยนี้สะอาดกว่าซอยอื่นก็เป็นที่ชื่นชมของชาวบ้านในพื้นที่
เป็นคนอัธยาศัยดีทักทายทุกคนเป็นที่รักใคร่ของคนในชุมชน
ทุกคนให้ฉายาว่าเป็นนายกประจำซอยนะคะ
ช่วงสายที่ผ่านมาครอบครัวก็รับร่างมาบำเพ็ญกุศลที่วัดบาบางประจัน
ในตำบลแม่กรองอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
โดยจะตั้งสวดพระอภิษฐรรมเป็นเวลาเจ็ดวันที่วัดบางประจันทร์นะคะ
แล้วก็ชาปนกิจในวัดเดียวกันในวันที่ ยี่สิบสาม ค่ะ
เพื่อนบ้านเองก็เล่าให้ฟังนะคะว่าผู้ตายเป็นคนน่ารักเป็นคนดีไม่ถือตัวเลย
ชอบเดินเก็บขยะกำจัดวัชพืชจนเป็นที่ชินตาของคนในซอย
ช่วงที่ผู้ตายป่วยแล้วก็ไปพักรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลสองอาทิตย์เนี่ย
คือย่ามันก็ขึ้นสูงคือในซอยนอกจากผู้ตายแล้วคงไม่มีคนอื่นไปทำเลยอะค่ะ
พอเขาหายป่วยกลับมาเห็นปุ๊บเขาก็แหมมันคงอยากจะทำอะนะคะ
เพราะครอบครัวเองก็บอกว่าเออพ่ออยู่บ้านเถอะเป็นห่วงกลัวจะป่วยอีกนะคะ
พอลูกกลับไปทำงานพ่อก็ออกมาเก็บขยะกำจัดวัชพืชเหมือนเดิม
ด้านพ่อค้าที่หน้าปากซอยก็บอกผู้ตายเนี่ยนะเก็บขยะในซอยประจำเลย
ไปเลยเป็นที่รักของคนในชุมชนพอรู้ว่าพอเสียชีวิตเนี่ยก็เสียใจมาก
เพราะว่าค่อนข้างที่จะสนิทกันมากก็เสียดายคนดีแบบนี้นะคะ
ไม่รู้จะไปหาคนดีแบบนี้ได้ที่ไหนอีก
เบื้องต้นก็สันนิษฐานนะคะว่าตอนที่ผู้ตายเนี่ยเก็บวัชพืช
วัชพืชตัดย่าอยู่แล้วจังหวะที่จะเอาเศษย่าไปทิ้งเนี่ย

การฮีสโตรกนะคะหรือว่าอาจจะเป็นลมแดดนะคะ
จังหวะที่เดินข้ามคลองพอดีก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุ
ล้มลงไปหน้าทิ่มเข้าไปในคลองแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
ขอแสดงความเสียใจกับผู้ตายแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ